ช่วงนี้มาดูเหตุวัยรุ่นตีกันหน่อยคุณผู้ชม
เขาไปเที่ยวงานงิ้วที่จังหวัดขอนแก่น
งานจบแล้วคนไม่จบ
คือเหมือนเป็นสงครามกลางเมืองนะฮะ

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนะฮะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาไปโพสต์ไว้ที่เฟซบุ๊คชื่อว่า
พี่อันสายควันกับตายตายสิริรัตน์นะฮะ
ก็ไปแชร์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า

ดูสิครับโอ้โหนี่นะฮะ
ไม่รู้ไปหัวร้อนมาจากไหนกันนะครับ
เขาบันทึกเหตุการณ์วัยรุ่นเลือดร้อน
เอาปืนไล่ยิงกันปลาระเบิดปิงปองใส่กัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากจบการแสดงหมอลำ
งานงิ้วอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชม

บันทึกภาพโดยโทรศัพท์มือถือ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่วัยรุ่นกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
โอ้โหเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันแบบเนี้ย
ไล่ปะทะกันมีเสียงปืนดังขึ้น
เสียงระเบิดดังขึ้นดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
ชาวบ้านเขาก็โอ้โหมาเที่ยวนะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ มาดูหมอลำมาเที่ยวงานงิ้วนะฮะ
ก็แตกตื่นหนีตายกันเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
โอ้โหจ่อยิงกันแบบนี้นะครับ
ต่อมาทีมข่าวสอบถามไปยังคณะกรรมการจัดงาน
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใกล้กับสารเจ้า
ปึงเท่ากงมานะครับในช่วงตีหนึ่งของวันที่ห้าธันวาคมนะครับ

ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยวัยรุ่นก็มีการกระทบกระทั่งกันในงานอยู่แล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

วัยรุ่นสองฝ่ายที่ในงานเนี่ยนะมีเรื่องกันนะ
ออกมาก่อเหตุตามมาก่อเหตุกันตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
คืออย่างที่บอกงานจบแต่อารมณ์มันยังไม่จบอะคือมันยังไม่สุดว่าใครจะใครจะชนะนะ กำลังขึ้นเลยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี อารมณ์กำลังขึ้นพอดีเลย
การปาก้อนหินใส่กันด้วยทำให้กระจกรถของคณะหมอลำที่ไปแสดงเนี่ยแตก
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีวงหมอลำเขาเป็นอะไรไปนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไประงับเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเองก็แยกย้ายกันไปหลบหนีกันไป
ล่าสุดตำรวจก็รู้เบาะแสแล้วว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นใครบ้าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวดำเนินคดีนะฮะเอา